มีเรื่องของผู้หญิงคนนึงค่ะเขามาโวยบอกว่า
จู่บ้านเนี่ยที่เธอเช่าอยู่สัญญาเช่าก็มี
แล้วเธอก็ไม่ได้หมายความว่าขาดส่งขาดจ่ายอะไรด้วยนะ
อยู่อยู่มีคนมางัดบ้านเธอโดยบอกว่าเจ้าของบ้านเป็นคนบอกให้มางัด
เธอก็เลยโวยค่ะว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไร
แล้วอยู่ดีมางัดกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะไปดูคลิปกันหน่อยนะคะ
อยู่ดีมางัดกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะไปดูคลิปกันหน่อยนะคะ
มีสิทธิ์งัดไม่ใช่เหรอคะเพราะหนูเช่าอยู่เพราะว่าเงินค่าเช่าหนูก็ไม่เคยค้างอย่าง
เดือนนี้หนูก็จ่าย ไม่ใช่หนูก็โทรไปหาพี่หมูลุงไม่รู้ ไม่ไม่แล้ว
ปกติมางัดไม่ได้นะคะ ก็โทรไปหาเจ้าของบ้านเพราะว่า
ลุงไม่รู้ อ้าวแล้วแล้วลุงมางัดทำไมอะคะ ลุงไม่ได้งัด เพราะว่าคนที่เขา
อ่ารับฝากขายบ้านเนี่ยเขามา ไม่ไม่ก็มีคนก็มีก็ก็มีคนเห็นว่า
ลุงไปช่วยงัดกับเขา ใช่ไหมคะ พี่หมูให้ลุงดูแล
ให้ดูแลแล้วมีสิทธิ์งัดบ้านเหรอคะ นี่แหละค่ะตามคลิปเลย
ผู้หญิงคนนี้เดินเข้าไปถามคุณลุงที่กำลังช่วยกันงัดบ้านเธออยู่เนี่ยนะคะ
ลุงเขาก็อ้างว่าไม่รู้อย่างเดียวมีอะไรให้ไปคุยกับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเขาบอกมานะคะคลิปนี้เพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้
คิมซิกเนเจอร์วอลุ่มสามก็โพสต์บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่าค่ะ
มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะเนี่ยค่ะก็เลยจะเห็นว่ามีชายคนหนึ่งปีนรั้วเข้าไปไป
ตัดแม่กุญแจและทุบประตูไม้หน้าบ้านจนพังเป็นรูแถมยังเข้าไปรื้อของในบ้าน
ลูกบิดประตูหลังบ้านออกอีกนะคะพอผู้เช่าไปถามเพื่อนบ้าน
ก็เลยรู้ว่าใครเป็นคนทำซึ่งลุงคนนี้เนี่ย
ที่ไปช่วยงัดบ้านเช่าเนี่ยนะคะก็มีการต่อสายค่ะ
โทรไปหาเจ้าของบ้านเช่าหลังดังกล่าวคำตอบที่ได้ก็คือ
บ้านเขาเขามีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ถ้ามีปัญหาก็ให้ไปแจ้งความเอานะคะ

มึงมึงไปถึงสอนอมึงให้ตำรวจโทรหากูเลยนะ อ๋อได้ค่ะพูดมา

พูดมาให้เต็มที่ค่ะ กูแล้วไม่ต้องบันทึกเสียงเดี๋ยวกูจะไปพูดกับตำรวจเอง เอาเหรอคะ
อะเต็มที่เลยเต็มที่เลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ
เออ เออ มึงจำคำพูดกูได้มึงไปโทรมึงถึงสอนอมึงให้ตำรวจโทรมาหากูกูจะคอยรับโทรศัพท์มึง เต็ม ที่เลยค่ะอ๋อ

ออมึงไม่ต้องได้ได้มึงรีบไปอยู่นี้เลย เอาได้ค่ะหมิ่น

มึงออกจากบ้านกูไปด้วย อะไรคะ มาเลยค่ะ
สัญญามีค่ะ มาเลย มึงไปแจ้งความมึงไปอยู่นี่ดิ
กูบอกให้มึงไปมึงไม่ไปอะ อืม
ดุเดือดเนี่ยค่ะเรื่องราวก็เป็นอย่างที่ได้ฟังไปในคลิปเลยนะคะ
นี่เป็นข้อมูลจากทางฝ่ายผู้เช่านะผู้หญิงที่เป็นผู้เช่า
ซึ่งโพสต์ข้อความผ่านทางเพจดังบอกว่า
เจ้าของบ้านเช่ามีสิทธิ์ทำแบบนี้ด้วยเหรอทั้งที่สัญญาเช่าก็มี
ยังไม่ได้หมดสัญญาด้วยแต่บุกงัดบ้านกลางวันแสก
ทำลายข้าวของเสียหายแล้วยังท้าทายให้ไปแจ้งความอีก
ซึ่งถ้าหากทางฝั่งเจ้าของบ้านอยากชี้แจงเนี่ยนะคะ
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงติดต่อผ่านทางไทยรัฐทีวีได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะได้นำเสนออีกด้านหนึ่งด้วยว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ตอนนี้เรานำเสนอเกี่ยวกับฝั่งของผู้เช่าก่อนนะคะ
เขาก็บอกว่าเจ้าของบ้านให้คนมางัดแล้วก็บอกให้เขาออกจากบ้านไป
ทั้งที่เขามีสัญญาอยู่ ตอนนี้รอ มันมีเหตุผลอะไรก็รอเดี๋ยวรอดูนะคะ